คุณผู้ชมครับหลังจากวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทางด้านของเขื่อนเองก็ปลอดภัยชาวบ้านก็ปลอดภัย
แต่มีโรงพยาบาลครับเสียหายทำให้ญาตินั้นต้องย้ายผู้ป่วยไปที่ปลอดภัยครับ เนี่ยฮะ
ไปสำรวจที่โรงพยาบาลสุขสิริศรีสวัสดิ์นะฮะ
มีรอยแตกล้าวเกิดขึ้นหลายจุดนะครับภายในโรงพยาบาล
อยู่ที่อำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้น สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหว
จุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นายแพทย์จักรพันธ์จันทร์สว่างครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุขสิริศรีสวัสดิ์บอกว่า
ความเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่บริเวณอาคารบริการ
มีอาคารผู้ป่วยในห้องน้ำในอาคารห้องพักผู้ป่วยพิเศษ
แล้วก็ห้องคลอดนะฮะแล้วก็พบรอยแตกร้าวใหม่ที่สามบริเวณห้องแยกโรค
แล้วก็เสาของอาคารห้องพิเศษ ก็มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้ไปอยู่ที่ปลอดภัยนะครับ
มีการสำรวจความเสียหายเบื้องต้นพร้อมสั่งให้กับเจ้าหน้าที่ย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัย
แล้วก็สะดวกในการเคลื่อนย้ายไปสู่ที่โล่งแจ้งเพราะว่า
ความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยประสานช่างโยธาจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีไปประเมินความเสียหายแล้วก็งบในการซ่อมแซมด้วย
หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวครับได้ปิดพื้นที่ห้องพิเศษห้าห้อง แล้วก็ห้องยาเพื่อความปลอดภัยตามที่มีรอยแตกร้าวนะครับ
ขณะที่แพทย์แล้วก็พยาบาลรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลก็ยังคงทำงานกันตามปกติ แล้วก็ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์แผ่นดินไหวอย่างใกล้ชิด เพราะว่าถ้าเกิด after shock ก็จะมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกอย่างได้ทันท่วงทีนะครับ